พาไปที่จังหวัดนครพนมภาพแบบนี้เราไม่ได้เห็นบ่อยนะคะ
ตำรวจไล่ล่าคนเสพยาเสพติด
คนเสพยานึกออกไหมคะสติสตังค์ก็ไม่มีนะคะ

ตอนตำรวจไล่หลังมาแล้วตำรวจไปจับตัวได้
เอามีดไปฟันหัวตำรวจอยากให้ดูภาพบรรยากาศกันค่ะ
คุณผู้ชมค่อยไล่ลำดับไปนะคะตำรวจสามนาย
กับคนเสพยาหนึ่งนายนะคะ
หนึ่งคนค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะวิ่งหนีนะคะ

ถือมีดพระแล้วก็มีดปลายแหลมนะจ๊ะวิ่งหนี
เหรอตำรวจมาไม่กลัวนะคะเอากับเขาสิคุณผู้ชม
ทีนี้ตอนที่เริ่มจวนตัวเนี่ยนายวุฒิชัยหันกลับมาต่อสู้
กับสิบตำรวจโทปวริศ คลีล้วนเป็นผู้บังคับหมู่งานสืบสวนนะ
จนท่านล้มลงไปแล้วสิบตำรวจโทปวริศก็เลยยิงปืน
ขู่หนึ่งนัดคือยิงปืนลงพื้นนะคะ
ก่อนที่สิบตำรวจโทปวริสเนี่ยจะยังไงต่อพยายามมัดค่ะ
แล้วจังหวะนั้นนายวุฒิพันธ์ไม่กลัวเลยนะ

พยายามที่จะเข้าไปทำร้ายสิบตำรวจโทปวริศอีกครั้งหนึ่ง
จังหวะเดียวกันนั้นนะคะนี่พยายามอธิบายภาพให้คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะคะ
แล้วก็ดาบตำรวจปฏิวัติราตรีหว่าง
เป็นผู้บังคับหมู่งานสืบสวนพยายามเข้าไปช่วย
แต่ปรากฏว่าจังหวะนี้แหละคุณผู้ชม

ส่วนดาบตำรวจปฏิวัติก็ถูกฟันที่ขาบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจต้องยิงแล้วแหละ
ต้องยิงที่ขาคนร้ายแล้วนะคะ

กระทั่งคนร้ายล้มลงไป
ในที่สุดแล้วก็สามารถจับตัวได้นะคะ

วุฒิชัยผู้ต้องหาคนนี้
โดนหมายสารจังหวัดนครพนมเนี่ย

แล้วก็คดีจราจรทางบกนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยสืบสวนจนกระทั่งทราบว่า
มันมาหนีหลบหนีอยู่ในกลางทุ่งนา
ตรงนี้ก็เลยนำกำลังวางแผนจับกลุ่มนะคะ

อาการของตำรวจทั้งสองนายตอนนี้

โอ้โหเฉาะอย่างนี้ฮะ เนี่ยเนี่ยคือนี่เนี่ยในจังหวะนี้เห็นไหมคะ

ยุทธการในการปราบเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีจะยิงเขา
เดี๋ยวจะมีความผิดเองด้วย ตามขั้นตอนตามขั้นตอน

ว่าฟันตำรวจเจ็บไปสองนายแล้วถึงขั้น

ต้องยิงแล้ว อันนี้คราวนี้ยิงที่ขาไง

ปล่อยมีด ปล่อยปล่อย ไปมีบ่ ไป